อีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีรถที่ผู้หญิงคนหนึ่งขับอยู่
ก็คือสาวขายประกันขับรถไปเส้นถนนสุวินทวง
แต่ปรากฏว่าอยู่รถของเธอตกหลุมลึกเลยนะครับ
โดยที่เธอบอกว่านี่เป็นพื้นที่การก่อสร้าง
แต่ฉะไหนถึงไม่มีสัญลักษณ์ถึงไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลย
และอีกอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางคืนตอนที่เธอขับนะครับ
ทำให้รถของเธอตกหลุมจมน้ำจมท่าไปแบบนี้ครับ
ก็เป็นรถยนต์ที่ตกไปแช่อยู่ในน้ำที่สูงเกือบครึ่งคัน
และน้ำก็ไหลเข้ามาในรถเสียหายเกือบทั้งคันครับ
ภาพนี้ถูกนำออกมาแชร์ในโลกโซเชียลโดยระบุว่า
ถนนเส้นมีนบุรีฉะเชิงเศร้ามีการก่อสร้างมานาน
หลุมใหญ่ลึกกลางถนนแต่ทำไมไม่มีสัญลักษณ์ที่กั้น
ทำให้ถนนกับหลุมมันอยู่ติดกัน
กลางคืนฝนตกจนน้ำท่วมทำให้มองไม่เห็นหลุม
ขับรถตกลงไปในหลุมรถเสียหาย
นี่เป็นสิ่งที่โพสต์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
โดยนางสาวนัฐกาลศรีจันทราเปิดเผยนะครับว่า
เมื่อคืนวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะ

ขณะขับรถกลับจากจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก

จนทำให้เกือบมองเส้นทางไม่เห็น
ขับมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุที่มีการก่อสร้างถนน
ทำให้ช่องทางอยู่ลักษณะเป็นเหมือนคอขวดไงคุณ
จึงขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วนะ

เส้นทางก็มืดน้ำมันก็ท่วมนะครับ

แล้วน้ำมันขังปิดมิดอยู่
ตกใจครับรีบดับเครื่องยนต์
จากนั้นพลเมืองดีรีบมาเคาะที่กระจก
บอกให้เปิดกระจกออกเปิดกระจกออก

จึงตัดสินใจเปิดประตูฝั่งคนขับออกมา

อยู่ในระดับน้ำที่สูงเกือบหน้าอก

และน้ำมันก็ลึกพอสมควรนะครับ
เธอได้แต่ปีนขึ้นมาที่ขอบหลุมเนี่ยครับ

แล้วก็พลเมืองดีช่วยเธอดึงขึ้นมานะครับ

แล้วก็มีการติดต่อให้รถยกมาเคลื่อนย้าย

ไว้ที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า

พูดถึงเรื่องของการที่ไม่มีสัญลักษณ

แล้วไฟตรงนั้นมืดมาก

แล้วเนี่ยเราขับมาเนี่ยพอขับไปเรื่อยแล้วเราฉลับ

พอมันแน่นก็จะมีการเคลื่อนย้าย
ฉลับยะรถเนี่ยมันตกตก

พอลงไปเนี่ยน้ำเนี่ยจะระดับนี้

ซึ่งเราไม่สามารถจะปีนขึ้นไปได้

เพราะมันปีนยากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ประมาณนั้นพอขึ้นมาเสร็จน่ะ

ต้องใช้รถในการเดินทางไปติดต่อลูกค้า

ด้านการก่อสร้างถนนออกมาแสดงความรับผิดชอบเลยเพราะเรื่อง
ที่เกิดขึ้นถือว่ามันไม่ควรจะเกิดนะหากว่ามีการติดป้ายเตือน
หรือว่ามีสัญลักษณ์ต่างเตือนไว้โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้
ในช่วงที่น้ำอาจจะท่วมขังแหมคนเรายังเดินตกท่อได้เลย
ใช่อันนี้คือเป็นข้อมูลฝั่งผู้เสียหาย

ไหมทีนี้เราต้องมาถามทางหน่วยงานหน่อยไหมคะ
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไง กรมทางหลวงก็ชี้แจงออกมานะครับว่า
จุดเกิดเหตุกำลังมีการขยายช่องทางจราจรเป็นทางพิเศษหกช่องจราจร
เพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเส้นทางออกภาคตะวันออกเขานะฮะ
ในช่วงเกิดเหตุมีฝนตกหนักครับน้ำท่วมผิวทาง
รถของผู้เสียหายก็ได้แซงรถบรรทุกแล้วก็วิ่งลงร่องกลางถนน
กรมทางหลวงบอกแบบนี้บอกไม่ใช่เป็นหลุมถนนเป็นร่องกลางถนน
ตามปกติเนี่ย จุดเกิดเหตุมีป้ายเตือนแล้วมีป้ายแนะนำและมีไฟฟ้าส่องสว่าง
แต่เนื่องจากฝนตกครับน้ำท่วมผิวทางทำให้มองไม่เห็นว่าเป็นถนนหรือร่องกลาง
ลักษณะเป็นแบบนี้คุณแต่พอน้ำมันท่วมมิดเอาจริงก็ไม่มีใครรู้

ยังไงดีต้องมีแท่งเบรีเออร์กั้นไว้ตลอดทางหรือเปล่า
กรมทางหลวงบอกว่าเบื้องต้นได้ให้บริษัทก่อสร้างทางเจรจากับผู้เสียหายแล้ว
พร้อมกับเพิ่มป้ายเตือนป้ายแนะนำและไฟฟ้าส่องสว่างให้มากเป็นกรณีพิเศษแล้วนะครับ